ไปดูยูทูบเบอร์หน้าใหม่ที่ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่อย่างแจ็คแฟนฉันกันหน่อยจ้า
กับรางวัลที่ส่งตรงมาจากยูทูปแกะกล่องสดๆร้อน
มามามือไม้มันสั่นไปหมดก็คนมันตื่นเต้นนะเพื่อน
ตกลงพี่แกได้รางวัลอะไรนะช่วยกันฟังหน่อยสิคะ
ว้าว โอ้โห เฮ้ย มันเป็นแบบดาวรุ่งเหรอโอ้ขอบคุณครับ YouTube ดาวรุ่ง หูย
ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามช่องแจ็คแฟนฉันนะครับ
กูหายเหนื่อยแล้ว

โอ้โห ดีใจด้วยนะแจ๊คสุดยอดเลย
มาถูกทางแล้วล่ะเพื่อนอายูทูบเบอร์คุณภาพ
ทราบแล้วกดสับตะไคร้เอ้ยซับสไครต์ส่งใจให้รัวๆ